สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับผู้บริหารคนสวยนะคะ ของหนังสือการ์ตูนที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน มหาสนุกค่ะ สวัสดีค่ะ

เป็นใครยังไงแนะนำตัวเองให้เรารู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะก็นิวนะคะพิมพิชาอุตสาหจิต เป็นกรรมการบริหารของบริษัทในเครือบันลือกรุ๊ปค่ะ ค่ะ
ก็มาที่มาพูดคุยกันวันนี้จากหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะมาวันนี้ค่ะมาหนังสือการ์ตูนมหาสนุกเหมือนกัน
แล้วก็มีฉบับพิเศษเกิดขึ้นด้วย อยาก ทราบว่าฉบับพิเศษนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ ค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเป็น หลังจากเป็นความคิดของเราอะค่ะหลังจากที่มหาสนุกเล่มปกติเนี่ยมีการหยุดจำหน่ายไป
เพื่อร่วมไว้อาลัยร่วมถวายอาลัยให้กับการเสด็จสู่สวรรคาลัยของพระองค์
ทีนี้หลังจากที่หยุดไป ห้า สัปดาห์เนี่ยเราก็มีการมาคิดกันว่ามหาสนุกเล่มที่จะกลับมาใหม่ กลับมาวางแผงตามปกติอะค่ะ
รูปแบบควรจะเป็นยังไง แล้วก็เนื้อรูปภาพเนื้อคอนเทนต์แบบไหนที่ ที่น่าจะเหมาะสมกับสถานการณ์นี้ ค่ะ
ก็เพราะว่าอาจจะยังไม่เหมาะนักที่จะเป็นคอนเทนต์รื่นเริงอารมณ์ขันตามปกติ
ซึ่งมันเป็นคอนเทนต์ที่มันเป็นจุดเด่นของสำนักพิมพ์เรา ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วยังมีมุมหนึ่งของ ที่เป็นเรื่องราวของพระองค์
ที่เรายังไม่ได้นำเสนอ แล้วก็คอนเซปต์มันเหมาะกับมหาสนุกมาก
แล้วก็ยังไม่ได้นำเสนอในเล่มขายหัวเราะเลย แล้วก็ยังไม่มีสื่อเจ้าอื่นๆนำเสนอเลยด้วย
ก็คือเรื่องของเมื่อครั้งที่พระองค์ยังทรงพระเยาว์ก็คือตัว คอนเซปต์ของการ์ตูนมหาสนุก
เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้แล้วหรือว่ายังไม่รู้ว่ามันแตกต่างจากขายหัวเราะยังไง
ก็คือมหาสนุกเนี่ยตัวกลุ่มผู้อ่านนะคะก็จะเยาว์วัยกว่าขายหัวเราะ
เพราะฉะนั้น เรื่องราวถ้าเราเลือกนำเสนอเรื่องเมื่อที่ตอนที่พระองค์ยังทรงพระเยาว์เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของมหาสนุก
ยากไหมคะในการถ่ายทอดเรื่องราวของพระองค์ที่มีมากมายเหลือเกินให้มาอยู่ในบรรทัด
บรรทัดเล่าให้ให้เราได้ฟังทั้งลายเส้นเอ่ยทั้งเรื่องราวเอ่ย

ก็ ยากเหมือนกันค่ะในแง่ของว่าเราสื่อสารเรื่องราวเนี่ย

ซึ่งมันไม่ใช่การการเล่าเรื่องของแบบเอ่อ เท็กซ์หรืออะไรอย่างเดียว
ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ภาพ
ผสมกับเรื่องของการใช้ตัวพวกคำแคปชั่นที่โดนๆที่เลือกมาแล้วว่าต้องอยู่ในบอลลูนเท่านั้น
เพราะฉะนั้นก็จะต้องคุยกับนักเขียนว่าทั้งหมดนี้ต้องเล่าแบบ
ใส่มีอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็มุมมองของเขาเข้าไปด้วย
แล้วก็ทั้งหมดนี้ยังต้องทำงานกับเรื่องของธีม
นักเขียนทุกคนต้องได้รับการสื่อสารธีมที่ตรงกัน
แล้วก็การกระจายงานคือทุกคนต้องเข้าใจตรงกัน
แต่ว่าเขียนออกมาคนละเดืคนละด้านกัน
ก็เป็นหน้าที่ของกองบรรณาธิการที่ต้องทำงานอย่างหนัก
เพื่อที่ว่าแต่ละคนเนี่ยแต่ละคนเขาเหมาะจะนำเสนอประเด็นอะไร
อย่างนักเขียนต่างชาติเขามีความเข้าใจ ความรักของประชาชนที่มีต่อพระมหากษัตริย์จริงๆไหมซึ่ง

แล้วก็เข้าใจตัว context ของวัฒนธรรมไทยจ
ได้ฟังเรื่องราวแล้วอยากจะจับจองเป็นเจ้าของบ้าง
จังเลยค่ะทำยังไงบ้างคะ ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะสามารถซื้อหนังสือมหาสนุกได้
ทั่วที่ร้านหนังสือทั่วๆไปทั่วประเทศเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น
หรือว่าร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ

ก็สามารถสั่งจองได้กับตัวทางสำนักพิมพ์
หรือว่าทางร้านหนังสือก็ได้ค่ะ
แน่นอนนะคะรับรองว่าขายหัวเราะกับมหาสนุก

แล้วก็มีแก๊กมีมุกที่ทันสมัยตลอดเวลา
วันนี้ก็ภูมิใจมากเลยค่ะ

เล่มพิเศษฉบับนี้นะคะ ชื่ออีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะก็มหาสนุกฉบับเมื่อเจ้าชายกลายเป็นพระราชาค่ะ
คุณผู้ชมนะคะถ้าใครสนใจค่ะก็สามารถติดตามสั่งซื้อได้
เพราะว่ามีคุณทรงคุณค่ามากๆเลย
วันนี้ขอขอบคุณนะคะ คุณนิวมากๆเลยค่ะ
ที่มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดีๆ ที่อยากจะเผยแพร่เกี่ยวกับในหลวงในวัยเยาว์นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ